คุณผู้ชมค่ะกลับมาเบรกนี้ค่ะ
ชวนคุณผู้ชมมาส่งกำลังใจให้กับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังค่ะ
พี่เจี๊ยบอาสยามหรือว่าพี่เจี๊ยบกระหนกพรนะคะ
ตอนนี้บอกเลยว่าเธอนั้นกัดฟันสู้ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้มรสุมชีวิตเหลือเกินนะคะ
ไหนจะต้องดูแลคุณแม่ตอนนี้อายุมากแล้ว

ตัวเองเนี่ยยังมาป่วยด้วยโรคมะเร็งเต้านมอีก
คุณผู้ชมดูซะก่อนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดขนาดไหนค่ะ
แต่พี่เจี๊ยบเนี่ยก็กัดฟันสู้นะคะ
หาสินค้ามาขายผ่านโลกออนไลน์ค่ะ
เพื่อนำรายได้มาใช้ดูแลตัวเองแล้วก็คุณแม่ค่ะ
แล้วก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าว่ายังไงตัวเองค่ะ
ก็ไม่เปิดรับบริจาคแน่นอน
เพราะว่าตัวเองนั้นยังพอมีกำลังค่ะ
กำลังแขนกำลังขาที่สามารถทำมาหากินได้
ในสถานการณ์แบบนี้นะทุกคนก็ลำบากเหมือนกันหมดค่ะ
ไม่อยากจะไปเบียดเบียนใครค่ะ
ซึ่งถ้าใครนะอยากช่วยเหลือเธอจริงค่ะ

ด้วยการสนับสนุนสินค้าที่เธอโพสต์ขายก็พอแล้ว

ส่งคลิปมาอัปเดตอาการป่วยนะของตัวเองให้กับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ว่าตอนนี้ตัวพี่เจี๊ยบรักษาอยู่ในขั้นตอนการให้คีโม
และจะต้องมีการฉายแสงในขั้นตอนต่อไปค่ะ
ทุกครั้งนะหลังให้คีโมนก็จะ มีอาการแบบ เหนื่อย สวัสดีค่ะ พี่น้องเพื่อน
เลยอยากจะขอโทษคุณลูกค้าทุกคนจริงนะคะ

ถ้าเธอตอบช้าเนี่ยเธอบอกเลย เธอประนม มือเลยว่า ขอโทษจริงๆเดิน หนุ่ม กำลัง ไป

แต่จะพยายามตอบทุกคนเนี่ยให้เร็วที่สุดนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่เจี๊ยบกัน
ค่ะ ใจมากถึงจะเหนื่อย กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนพ้องน้องพี่ที่โอนตังเข้ามาที่ไม่ประสงค์ที่จะ อุดหนุนสินค้า แต่ก็ ร่วมด้วยช่วยค่ายาของเจี๊ยบแล้วก็แม่นะคะ กราบขอบพระคุณสำหรับทุกๆท่านที่อุดหนุนสินค้า วันเกิดที่จะถึงคือวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สิ่งที่ปรารถนาที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องสุขภาพ
อยากได้สุขภาพกลับคืนมา
ส่วนภาระหนี้สิน ถ้าเราไม่ตาย ถ้าเราแข็งแรง
แล้วก็จะยังที่สามารถที่จะหามาชดใช้ได้

เจ๊เองไม่อยากจะคิดมากไม่อยากไม่อยากเครียดในช่วงนี้นะคะ
ก็อยากจะทำจิตใจให้สบาย
ถ้าหากเจี๊ยบหาย เจี๊ยบจะ ทำงานให้เต็มที่
แล้วก็ทำบุญเยอะ
คุณผู้ชมคะถึงพี่เจี๊ยบแกจะป่วย

นะและที่สำคัญคุณผู้ชมบ้านที่แกอยู่ตอนนี้กำลังจะถูกยึดนะ
ถึงมันล้านกว่าบาทแกไปไก่เกลี่ยแล้ว
ทำทุกอย่างแล้วธนาคารบอกว่า ห้าพัน
ขอเดือนละ ห้าพัน ได้ไหมค่ะ
พันคนเราบทมันจะไม่มีเนี่ยมันไม่มีนะ
ถ้าใครนะคะสะดวกจริงอยากจะออเดอร์สินค้าคุณดูซะก่อน

นะคุณออเดอร์เขาไปให้เขาได้มีกำลังใจ

และที่สำคัญอีกพรุ่งนี้เนาะ
วันเกิด วันเกิดพี่เจี๊ยบแล้วนะคะ

ขอให้เขามีสุขภาพดีจะได้อะไรรู้ไหม
จะได้กลับไปเจอแฟนได้ร้องเพลงนะคะ

ชื่อว่าเจี๊ยบกระหนกพรพิมพ์ภาษาไทยได้เลยนะคะ
สินค้าหลากหลายเป็นกำลังใจให้กับพี่เจี๊ยบด้วยค่ะ